เหตุใหญ่ที่อดีตทหารเกณฑ์หึงโหดแม้จะเลิกกันไปแล้วกับฝ่ายหญิงก็ตามนะครับ
แต่ทีนี้เขาบอกเขาถูกเย้ยหยันเพราะแฟนใหม่ของฝ่ายหญิง
ส่งรูปมาให้เขาดู ว่าอยู่คู่กันทีนี้เขาก็เลยบุกไปถึงห้องใช่ ค่ะ
พอบุกไปถึงห้องเกิดเป็นเหตุยิงกันตายฮะ
อดีตทหารเกณฑ์ไปยิงทั้งแฟนใหม่ของฝ่ายหญิงและยิงฝ่ายหญิงตายคาที่นะครับ
จับกลุ่มอดีตทหารเกณฑ์รายนี้ได้
คือนายมรกฏประพาโรธหรือว่าเชิดอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นอดีตทหารเกณฑ์ของกองทัพอากาศ
เป็นผู้ต้องหายิงนายกรกฎหมื่นปราบหรือว่าอาร์ตอายุ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็นางสาวปรารถนาแก้วเกิดหรือว่าปลาอายุยี่สิบสี่ปี
จนเสียชีวิตในบ้านพักการรถไฟแห่งประเทศไทย

ก็จับกลุ่มได้ที่จังหวัดปฐุมธานีพร้อมกับรถจักรยานยนต์นะฮะ
เจ้าตัวรับสาภาพนะว่าเป็นคนก่อเหตุยิงจริง
โดยอ้างว่าถูกนายอาร์ตคนตายยั่วยุก่อนแล้วก็ท้าทายให้มาหาที่บ้าน
คือมีการส่งรูปถ่ายคู่กับนางสาวปลาอดีตแฟนสาวของเขา
มาให้ดูลักษณะนี้เขาบอกโอ้โหมันหยามกันชัดเลย

ฝ่ายผู้ตายฝ่ายชายเป็นคนเปิดประตูให้เข้าไปอีกต่างหากนะครับ
รับผิดว่าก่อเหตุเพราะบันดาลโทษะ
พร้อมกับอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
ส่วนปืนเป็นของผมเองที่ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนเป็นทหาร
ตอนที่ตำรวจนำตัวไปสอบสวนแล้วก็ออกมาจากห้องสอบสวนเนี่ย
นักข่าวจ่อไมค์ถามเลยอยากจะขอโทษผู้เสียชีวิต
อยากจะขอโทษญาติเขาไหมฟังเสียงของผู้ต้องหานะฮะ
ครับ โดนยั่วยุครับ ใครใครใครเป็นคนยั่วยุครับ พอจะบอกได้ไหม
ครับใครใครเป็นคนยั่วยุตัดสินใจ

ฝ่ายผู้ชายครับฝ่ายผู้ชายคือคนที่ผู้เสียชีวิต
ที่ คุณยิงใช่ไหมครับ ใช่ครับ เขายั่วยุว่ายังไงอะครับ เขาเขาพูดประมาณว่ายังไงบ้าง ท้าทาย
ผมเข้าไปแล้วยังไงต่อครับแล้ว
ส่งรูปมายั่วยวน รูปอะไรครับส่งรูปอะไรครับ รูปคู่กัน สองคนนั้นกำลังนอนอยู่ เขาเป็นคนเปิดเข้ามา

นี่แหละฮะผู้ต้องหาบอกเขาส่งรูปมายั่วยวนนะ

เขาบอกเป็นรูปคู่ที่ทำให้เขารู้สึกว่า
หึงแม้จะเลิกลากันไปแล้วก็ตามนะครับ
คือจริงแล้วความสัมพันธ์กับผู้ต้องหา

นายเชิฟผู้ต้องหากับนายอาร์ตคนตาย
เคยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยนะคุณนะนะครับ
แล้วก็นายเชิดหลังจากก่อเหตุเสร็จนะ
ส่งข้อความไปบอกแม่ของฝ่ายหญิง

บอกว่ากูยิงลูกมึงตายแล้วนะฮะ
ด้านแม่ของผู้ตายแล้วก็ญาติญาติยืนยัน
บอกจะไม่อโหสิกรรมให้เด็ดขาดนะครับ
และขอให้ตำรวจดำเนินคดีสูงสุดเลย
วันนี้มีอีกคนนึงที่เกี่ยวข้องกับคดี
เพราะว่าจำได้ไหมฮะว่ามีญาติของผู้ตายเขาเปิดเผยออกมา
ว่ามีคนในชุมชนฮะเป็นเด็กอายุสิบเก้าเนี่ยนะครับ

นายออยยอมรับว่าเป็นคนที่พานายเชิดผู้ต้องหา

แต่ผมไม่รู้นะว่าจะเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้
เพราะผมก็ไม่เคยรู้ความสัมพันธ์ของกลุ่มพวกเขา
รู้เพียงแค่สองคนเขาเป็นเพื่อนกัน
ฟังเสียงของนายออยในการชี้แจงหน่อยนะครับ

คือผมผิดเองที่ว่าผมพาไปตรงนั้น
แต่ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นพี่

ผมไม่คิดว่ามันจะไปถึงขั้นยิง
เพราะว่ามันบอกว่ามันจะไปเคลียร์กัน
มันจะไปคุยให้มันจบเรื่องผู้หญิงอะไรประมาณนี้

ถ้าความคิดผมนะคือมันเพื่อนกันมันเคยเรียนด้วยกัน
อีกอย่างมันมีปัญหากัน

คือนายออยเขาบอกว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปยิงกันตาย
ผมแค่พาไปเพราะมีเจตนาอยากให้เขาเคลียร์กันเท่านั้นเองนะครับ
สำหรับนายออยถูกกันตัวไว้เป็นพยานเฉยนะคุณนะ

เพราะว่าตอนแรกมองว่านายออยเป็นผู้ร่วมขบวนการหรือเปล่า
วางแผนกันให้เกิดการฆ่ากันอะไรหรือเปล่า

ตำรวจนำตัวไปฝากขังต่อสารผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนส
ก่อนจะส่งตัวเข้าเรือนจำรับความผิดต่อไปนะครับ